มาย ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ
เฟิร์นโหลดแล้ว แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุก
สนับสนุนโดยไฮลักษ์รีโว
กิโลทองสังเวียนแห่งการตักในวันนี้

เพราะเราจะพบกับบรรดาปอมปอมเชียร์ทั้งสี่คน
พวกเธอพวกเธอพวกเธอเดี๋ยวก็รู้นะว่าแสนเนี้ยจะเป็นของใคร
เงินแสนใครจะได้ไม่รู้
แต่ฉันน่ะสวย คนตามมาเป็นแสนนะ

จะพิสูจน์ให้ดูว่าวันนี้เงินแสนจะเป็นของใคร
พวกเขาทั้งสี่คนจะได้พบกับด่านการตักสุดตื่นเต้นของเราดังต่อไปนี้

ตามเวลาที่กำหนดหกสิบวินาที

โดยในแต่ละรอบจะมีโจทย์ในการแข่งขันแตกต่างกันไป

สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการกิโลทอง
สังเวียนแห่งการตักที่ไม่ว่าใครก็สามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้
ตักได้เท่าไหร่ เอากลับบ้านไปเลย
รถก็แจกมาแล้วเงินก็แจกมาแล้ว ครับผม

แอบตื่นเต้นตั้งแต่ทีมงานมา brief คิวแล้วคุณผู้ชม

สาวสาวสี่คน
น่ารักนั่นนั่น เลย อย่าง เงี้ย

เชียร์ลีดเดอร์ปอมปอม I see you coming, I see you coming, I see you coming, and I don't wanna know your name. I see you coming, and you're gonna.

เป็นฐานครับ แข็งแรงแข็งแรง อ๋อดูสภาพนี่ตัวท็อปไม่
น่าไหวเคลี้ยงทีฐานระเบิดเลย เออทำไม
ดาแล้วเรามองว่าพวกเชียร์ลีดเดอร์อะไรนี้ต้องเป็นแบบสาวตัว

แต่ก็เฟิร์นก็เห็นมีผู้ชายอยู่นะมีมีเยอะไหมคะปกติแล้ว

ทีนี้เราเคยแบบแข่งขันไปถึงระดับไหนบ้างครับ

ไปแข่งที่สหรัฐอเมริกาครับ

เอาแบบ กระโดดกระเดิดอะไรก็ได้เอามา

น้องเล็กที่มาพร้อมกับความแข็งแรง
ซึ่งเขาบอกมาเลยนะครับว่าวันนี้นี่ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน

เยอะด้วย อย่างนี้โดดขึ้นเหรอเนี่ยอย่างเงี้ย
ขึ้นแน่ดูจากท่าแล้วแข็งแรงแล้วเนี่ย

มั่นใจว่าจะไม่ใช่คนแรกแน่ที่จะกลับบ้านก่อน

สวัสดีค่ะ

คุณแทนมาจากมหาวิทยาลัยอะไรคะเนี่ย มหาลัย

เยอะไป แม่นนะ สิบสี่ปี

สิบสิบกว่าปี โอ้ยนึกว่าสามสี่ปี นี่กำลังจะเอาใจช่วยว่าเยอะไปอ๋อสิบกว่าปีจริงๆ
ปีแล้วยังไปเต้นกับเขาอีก ได้เพราะว่าอายุไม่

Leader คือถ้าเราแข็งแรงร่างกายเรา firm อยู่ เราสามารถ

ใจแล้วยังพกความแก่มาด้วยคุณผู้ชมครับผม ใช่เมื่อกี้มีท่ายากแล้วแทนโชว์ท่ายากสัก แก่ประสบการณ์ แก่ประสบการณ์ แก่ประสบการณ์ค่ะ
สักหน่อยเอาให้ข่มเขาหน่อยสิ หรือว่ารุ่นใหญ่ต้องทำได้

โอ้โห มาถึงนักตักคนที่สองคุณแทน

ที่ไม่ได้มีแค่อายุที่เหนือชั้น
แต่พละกำลังก็มาเต็มด้วยเช่นกันล่ะครับ

ไม่มีอ่อนข้อให้รุ่นน้องแน่นอน
ใช่ไหมล่ะครับคุณแทน
การแข่งขันสังเวียนกิโลทองของเราคู่ต่อสู้เบอร์หนึ่ง

พี่ก็อยากได้เงินแสนกลับบ้านพี่ขอแล้วกันนะ

สวัสดีค่ะ โอ้

มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอรรถวิทย์พาณิชยการครับ
มหาวิทยาลัยคุณเนี่ยมีได้ชงได้แชมป์การันตีอะไรบ้างไหม
ได้แชมป์เอเชียที่ญี่ปุ่น สิงคโปร์อืม

มาสักครู่นี้เนี่ยแทนกระโดดสี่รอบนะ

นักตักคนต่อไปคุณท็อปหนุ่มปอมปอมเชียร์ร่างอวบ
ดูจากหุ่นนี่ก็น่าจะรู้นะครับว่าต้องเป็นตัวยอด
ไม่ใช่แล้วตัวฐานอย่างแน่นอนล่ะครับ
คิดว่าเงินแสนเนี่ยคงไม่ยากสำหรับคุณท็อปแน่นอนครับ

แต่ละคนเนี่ยเขามาความมั่นใจเต็มร้อยเลยนะ

แต่ละเบอร์ก็แบบมีมีความสามารถของตัวเอง

ของแบบนี้ใช้คำพูดไม่ได้ดูที่การกระทำดีกว่าค่ะ

นัตตี้

คุณแนตตี้เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นแบบว่าหวานสุดเลย

แต่ดีกีก็คือมาอยู่ตลอดเกี่ยวกับปอมปอม
ใช่แต่ต้องให้ดูสรีระก่อนเพราะเห็นได้ชัดเจนแข็งแรงมาก
น่องนี่ถ้าฟาดไปก้านคอนี่นอนไปสามวันเลยนะหลับเลย

เมื่อสักครู่นี้มีโชว์ ลีลา กันแล้วเราขอสักท่าหนึ่งข่มผู้แข่งขันอีกสามเขาโชว์สเต็ปกัน
สักหน่อยเอาสักหน่อยเอาให้แบบปังอะค่ะคุณลูก

ดิน มา เออ เออ เออ เออ โอ้โห ฉีกขาเป็นเลิศสำหรับคุณเนตตี้ นักตักคนสุดท้ายของเรา
โอ้โหดูสิครับกำลังขาในฟิตเปี้ยขนาดนี้เนี่ย
สงสัยการตักคงไม่ใช่เรื่องยาก ขอให้คว้าเงินแสนกลับบ้านให้ได้นะครับ

นี่ แก่ไม่กลัว

อันนั้นเด็กค่ะ เด็กไม่กลัวค่ะ กลัวไหม

ปรบมือ แฮปปี้ครับ

รอบที่หนึ่งครับ
ติกาการแข่งขันในรอบที่หนึ่ง
เพื่อลุ้นว่าใครจะได้อุปกรณ์ชนิดใด
ซึ่งสิ่งของแต่ละชิ้นก็จะมีขนาดและความยากในการตักที่แตกต่างกันออกไป

โดนเบอร์สี่เบอร์สองเบอร์สามไปนี่นี่หน้าแบบเบี้ยวเลยอะ
วันนี้ค่ะเห็นแต่ละคนนี่แหมปอมปอมหลีดกันใช่ไหม

นี่เป็นเหมือนกันทำได้นะ

สี่ไก่ย่างถูกเผาอู้ไก่ย่างถูกเผา

เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ริงๆฮู้ฮู้ฮู้ฮู้ เป็นไง

สิ่งของปริศนาของเราในรอบนี้ก็คือผู้เชือกฟาง
นี่แหละครับสิ่งของปริศนาที่จะต้องตักกันในรอบแรก
นั่นก็คือผู้เชือกฟาง
ซึ่งเข้ากับนักตักทองทั้งสี่คนมากๆเลยนะครับ

ที่เหล่าบรรดาปอมปอมคุ้นมือเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
แต่ถ้าว่าน้ำหนักเนี่ยเบาสักขนาดนี้
การตักนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วสิครับ
น่าจะ ถนัดไม้ถนัดมือกันอยู่แล้ว เหมาะเลยล่ะ

จะคุ้นเคยมือของสาวๆของเราหรือเปล่าครับน้องเฟิร์นวันนี้
ก็ประกอบไปด้วยกระดาษแข็งเจาะรูกระดาษแข็งสี่เหลี่ยมผืนผ้า
กระดาษแข็งวงกลม กระดาษลูกฟูก กระดาษหนังสือพิมพ์

เล็กบอบบางสอดคล้องกับสาวปอมปอมของเรา

หมายเลขไหนดี เอาหนึ่งหนึ่งเลยอย่า หนึ่งเลย หมายเล

ไปดูพร้อมๆกันเลย
คิดนะ กลางค่ะ อันนี้ว่าน่าจะดีแล้ว ดูดิมันคลี่ได้อีกคลี่ได้อีก

แต่ก่อนอื่นคิดว่าหมายเลขสองจะเป็นอะไร
ที่เลือกหมายเลขสองอะ สีเหลืองนะสองอัน อยากได้อันนั้น มาลุ้นกันสิว่าคุณแทนจะได้หรือ ไม่ หมายเลขสองค่ะไอ้สีเหลืองๆอะค่ะ ที่ตัก ใช่ อยากได้มาก ได้ แน่นอนค่ะ
คุณแทนเลือกหมายเลขสองเพราะว่าถูกฉลก
มาดูกันนะครับว่าของที่ได้เนี่ยจะถูกฉลกจริง ๆ หรือเปล่า

ฟรุ้งฟริ้งเหมาะกับเราไหม เอ อ โอเคค่ะเพราะว่ามันตักง่าย ใช้ กำลังวิ่งเอา
วิ่งไว ไหม วิ่งไว ทำรอบได้เยอะ วิ่ง ไวไหม วิ่งไวค่ะไวมาก ทำรอบเยอะ
หนังสือพิมพ์เดี๋ยวกลางๆไปตักๆไปเดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็หล่นตักเยอะแต่หล่นก็ไม่เอา
ก็ไม่มีอะไรพูดมากนะคะ ก็เดี๋ยววัดกันการตักแล้วกันนะ
ไม่อยากได้สีเหลือง ใช่ มัน สีเหลืองสองอันเนี่ยนะ ทำไมอะ
มันอาจจะใช้ได้อย่างนี้ได้ดี แต่ว่ามันอาจจะบาง อันอื่นมันเป็นกระดาษแข็ง
ก็แล้วแต่มุมมอง หมายเลขหนึ่งกับสองเลือกไม่ได้แล้วสามถึงเก้าหมายเลขไหนดี
หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้าค่ะ
หมายเลข ห้า
มันน่าจะเหมาะกับคุณนะเพราะว่าเป็นทรงกลมเหมือนกัน
ใช่ครับผม หนักใจไหมท็อป

ที่คิดไว้ตอนแรกไม่อยากได้วงกลม ที่ท็อปวงกลม
ออกไปแล้ว แล้วสิ่งที่อยากได้ล่ะ

เพราะว่ามันน่าจะดูแข็งแรงกว่าอันอื่น หนึ่ง

ถึงเก้าหมายเลขไหนดี
หมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกนะคะ
และคนสุดท้ายคุณแนตตี้อยากได้ลัง
อะถ้างั้นก็ขอให้ได้ลังละกันนะครับ โอ้โห นัตตี้เชิญค่ะ อ๋อโอเคค่ะแข็งแข็งดี เรามอง สินะ โอเคไหมโอ เคไหม คิดว่าดีกว่า ของของคนอื่นไหมคิดว่าดีกว่าของคุณท็อปไหม ดีกว่า นี่ เอาไว้พัดได้เหมือนกันนะ ก็ดีกว่า อันนั้นเอาไว้พัดเนาะเวลาร้อน อันนี้ก็

หมายเลขแปดกระดาษแข็งเจาะรู
คุณเบ้นได้กระดาษหนังสือพิมพ์
คุณแทนได้กระดาษแข็งสีชมพู
คุณท็อปได้กระดาษแข็งทรงกลม
และคนสุดท้ายคุณนัตตี้ได้กระดาษแข็งสามเหลี่ยมล่ะครับ
คุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วสำหรับการแข่งขันในรอบที่หนึ่งของเรานะครับ
ผู้แข่งขันครับคุณมีเวลา หกสิบ วินาที

มากแล้วพอหันไปดูว่าได้มา สองชิ้นแบบตกใจอะ ตกใจว่าฉันได้มาแค่สองชิ้นเองเหรออะไรอย่างเงี้ย อ้าวคุณผู้ชมครับในรอบนี้ขอบอกนะครับว่าความยากลำบากของ Golden Item ของแต่ละท่านเนี่ย พอๆกันมีได้เปรียบและก็เสียเปรียบอย่าลืมนะครับน้อยที่สุดกลับบ้านทันที
นี่คือกิโลทองของพวกคุณทั้งสี่ท่านครับ อันดับหนึ่งทำไปได้ทิ้งห่างพอสมควรเลยนะคะเจ็ดขีดสี่ขีดสามขีดและสองขีดตามลำดับค่ะ แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ คุณผู้ชมครับรายชื่อผู้แข่งขันท่านต่อไปที่ผมประกาศผ่านเข้ารอบทันทีกับ ค่ะ

คือคุณ โอ้โห น้ำหนักห่างกันเพียงหนึ่งขีดเท่านั้นครับ ระหว่างคุณเบนซ์หรือว่าคุณท็อป ใครจะตักได้มากกว่ากัน เสี้ยวน้ำหนักจริงๆล่ะครับเนี่ย เป็นครับ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับคุณท็อปแม่เพราะได้ Golden
ที่มีขนาดเล็กที่สุด จึงทำให้การตักนั้นได้น้ำหนักน้อย โอกาสหน้ามาเต้นให้ผมดู